วันนี้นะคะมู่ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมา mix and match เสื้อผ้าในสไตล์ของมู่เองผสมกับไทยดีไซเนอร์ในสยามเซ็นเตอร์ตรงนี้นะคะ
แบรนด์เนี้ยเขาจะเน้นการใช้วัสดุแบบเป็นผ้ายืดผสมผ้าลูกไม้อย่างเงี้ย
เราไม่ค่อยเห็นในชีวิตประจำวัน แล้วก็แบบ detail มันจะมีความไม่สมมาตรอะ
แล้วก็ร้านนี้เนี่ยนอกจากจะมี shop ที่เมืองไทยแล้วนะคะ

ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ออฟพงศักดิ์นะคะ
อยากให้พี่ออฟเล่าถึงความเป็นมาของแบรนด์นิดนึงอะค่ะ
มันเกิดจากความชอบของของตัวออฟแล้วก็แฟนนะครับ
ก็คือของคุณกิฟต์อะไรเงี้ยฮะเหมือนกับว่าอยากจะเอาสิ่งที่เราเป็นอะออกมาแชร์ให้กับคนอื่นๆ ได้มีส่วนร่วมด้วยกัน
ก็คอลเลกชันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการที่เหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
มันพูดถึงเรื่องของการแบบเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นๆอะไรเงี้ยฮะ
ก็ผู้หญิงแบบกิฟฮะก็คือผู้หญิงแบบแฟนหอมเนี่ยที่ที่เขาแบบเหมือนมีความเป็น feminine
ชอบอะไรแบบเนี้ยดูเป็นแบบวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าดอกไม้เป็นเราเหมือนกัน
ให้แบบเสื้อผ้ามันมีความแบบ dramatic มีแบบรัดเอวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการออกงานในโอกาสพิเศษ
ที่นี่ของน่าช็อปเยอะนะคะ เดินแล้วก็แบบสายตาลอกแลกไปหมดเลยอะ

คือถึงแม้จริงๆแล้วมู่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งตัวแบบผู้หญิงสักเท่าไหร่
เพราะว่ามิลินเนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบสาวแบบแซ่บๆตัวเล็กๆ

จริงๆลุคนี้เนี่ยมันมีความเป็นมู่สูงมากเพราะว่ามู่ชอบใส่กางเกงทรงเนี้ย
แล้วก็ปล่อยให้เท้ามันกองกอง
รับรองว่ามีของให้เลือกเยอะหลากหลายสไตล์
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ boy ๆหรือแบบว่าสาวๆหวานๆอะไรเงี้ย
ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันอุดหนุนชาวไทยกันดีกว่าค่ะ